สมัยนี้เนี่ยนะหลายคนเนี่ยเขาก็มีเป็นเขาเรียกว่าอะไร
มีตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ
เป็นนักเขียนออนไลน์เป็นบล็อกเกอร์เจ้าของเพจยูทูบเบอร์

นี่ไงคุณ คุณอยากคุณอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็นเจ้าของเพจอะไรแบบนี้ใช่ไหมหนึ่งสิ่งสำคัญนะคุณผู้ชม การที่คนจะติดตามเพจ ทำอะไรดี เอออยากอยากทำอะไรแบบเนี้ยครับ
เราแบบสม่ำเสมอมีฐานแฟนเยอะ
อะๆเนี่ยเรื่องของการเขียนสำคัญค่ะ วันนี้คุณมาซีรีกล่อมแก้วเนี่ยเขาไปคุยกับเจ้าของเพจ ไปล้วงเทคนิคมาบอกครับ
ว่าทำยังไงคนถึงจะติดตามเราเยอะ

โอ้ยแบงค์ห้าร้อยป้าไม่มีทอนหรอกสิบสอง

ภาษาสื่อสารที่ง่าย ไม่ซับซ้อน อ้าวตรง ไปเลย
ของคลิปวิดีโอหยิกแกมหยอกสังคม
สาธิตความปลอดภัยบนรถเมย์

ก็มีผู้เข้าชมถึง เจ็ด ล้านกว่าครั้ง

เหล่าบล็อกเกอร์ออนไลน์ทั้ง หกสิบ คน
ได้เห็นเทคนิคในการสร้างความน่าสนใจ

เพราะฉะนั้นเนื้อหาของเราก็จะมีความสนุก

บล็อกเกอร์คือการนำเสนอเรื่องราว
ความชอบความใจของตัวเองตัวตนของตัวเองครับ
ก็ต่างกันบ้างตามวัฒนธรรม
เป็นที่รู้จักสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าออนไลน์
ต้องการหาความรู้เรื่องการตลาดให้สินค้า
เพราะเนื้อหาที่บอกเล่าตรงกับความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย
ซึ่งก็เป็นเทคนิคที่เจ้าของเพจให้ความสำคัญมาโดยตลอด
จะช่วยพัฒนาเนื้อหาของเพจและเว็บ
ให้มีความกว้างถูกใจกลุ่มเป้าหมายอื่นมากขึ้น
มันเป็นทั้งแชร์กับคนที่อยู่ในวงการแบบอุตสาหกรรมประเภทเดียวกัน
กับคนที่แบบอยู่นอกเหนือจากนั้นที่เป็นอีกประเภทหนึ่ง
อย่างบางคนทำด้านการลงทุน บางคนทำด้านศาสนา

ที่เราเรียนรู้ได้จากเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ
วโรรส โรจนะ อุปนายกสมาคมผู้ดูแลเว็บไทยบอกว่า
ที่ต่างกันเพื่อมาแลกเปลี่ยนเทคนิคครองใจผู้ใช้โซเชียลมีเดีย
ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้งานเขียนของไทยมีมุมมองใหม่มากขึ้น
ทำให้ผู้อ่านได้รับเนื้อหาที่ดี พร้อมทิ้งท้ายว่าบล็อกเกอร์ต้องแสดงความเป็นตัวตน
ผ่านภาษาให้ถูกจริตของคนอ่านมากที่สุด สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน